ทุกผู้ชมครับว่ากันด้วยศึกถุงเงินกันต่อแล้วกัน
คือจะบอกว่าเคสนี้ยิ่งกว่าข่าวซุบซิบดาราอีกนะ
ตามกันคือสลับเฟสกันแบบไปเฟสทนายตั้ม
กลับมาเฟสคุณชูวิทย์เขามีความเคลื่อนไหวกันหรือยังอยู่แบบเนี้ย
ซึ่งเมื่อวานนี้ก็ยังไม่แผ่วและวันนี้ก็ยังไม่แผ่ว ค่ะ
จากอะไรนะแฉไปไถไปใช่ไหม แฉไปไถไปเป็นแถลงไปไถไป
นี่แฉไปไถไปเนี่ยทนายตั้มบอกพี่ชุวิตคุณชูวิทย์
ส่วนวันนี้คุณชูวิทย์เมื่อวานโพสต์เลยนะบอกเอานี่แถลงไปไถไปเนี่ย
แล้วมีภาพประกอบ เออ ใบเสร็จ นี่ฮะใบเสร็จแถลงไปไถไป เออ
คือในใบเสร็จเนี่ยระบุเอาไว้ บอกเป็น ค่าอะไรเนี่ย เห็นไหม
ในใบเสร็จนะฮะของสำนักงานทนายความของทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดเขา
ค่าแถลงข่าวออกสื่อค่ะพี่อุ๋ย ใช่แล้วก็ข้างล่างเนี่ย สามแสนบาท
เขียนว่า หักสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่านี่นะก็คือเป็นใบเสร็จนั่นแหละ
ใบเสร็จรับเงินอะ คุณชูวิทย์กระมวลวิสิตนะฮะ
โพสต์ภาพใบเสร็จนี้นะครับเมื่อวานนี้นะฮะ
พร้อมกับระบุข้อความบอกแถลงไปไถไปแพงขนาดนี้
ไปรับจัดงานอีเวนต์ดีกว่า มีน่าถึงไม่ต้องไปว่าความ
แถลงข่าวสักสิบเรื่องก็สามล้านแล้ว ไม่รู้แบ่งค่าแถลงข่าวให้ใครบ้างไหม
โอ้โหเท่านั้นแล้วเป็นเรื่องเลยนะ เป็นเรื่องเลยนะฮะเมื่อวานนี้

บวกสิบห้าเปอร์เซ็นต์จากยอดเงินที่ได้รับ คือเท่ากับว่านี่ไง
ไม่มีไม่มีหักภาษีนะที่จ่ายสามเปอร์เซ็นต์ก็คือรับเน็ตใช่ไหม
สามแสนและในคอมเมนต์คุณชูวิทย์ก็ไปโพสต์ต่ออืม
คอมเมนต์ที่เหมือนกับว่า ทนายตั้มเคยโพสต์คุยกับ จ่ามั้ง
จ่าพิชิตทำนองว่าแบบเออพี่ชี้แจงหน่อยเขาบอกว่า
เขาติดธุระอยู่อยู่ต่างจังหวัด ไม่งั้นก็แถลงข่าวแทนเองสิ
เขาบอกเออโพสต์ก็ได้นี่พี่ทนายตั้มก็เลยไปตอบทำนองว่า
เรื่องแบบนี้มันต้องแถลงแล้วคุณชุวิตก็เลยบอกว่าอ๋อ
เข้าใจแล้วครับ อ่าไม่เป็นไรเอาตรงคุณชูวิทย์ก่อน
บังเกิดนะครับก็โพสต์ข้อความนะครับบอกได้ข่าวว่า
พี่ชูวิทย์จะมาสำนักงานสิทธาลอฟาร์ม ลอเฟิร์มนะฮะ ค่ะ
ตอนผมแถลงข่าววันนี้ซึ่งหมายถึงทนายตั้มโพสต์

ว่าจะแถลงข่าววันนี้เนี่ยช่วงสายเนี่ยนะฮะ
ฝ่ายอาคารสอบถามว่าจะอนุญาตให้ขึ้นมาไหม

ยินดีต้อนรับแต่อย่ามาท้าตีท้าต่อยกัน
พูดกันด้วยเหตุผลนะครับพี่ชูวิทย์
คุณชูวิทย์ก็แคปข้อความนี้ไปโพสต์ต่อ นะฮะ
บอกว่าเที่ยวนี้ไม่มีค่าแถลงข่าวใช่ไหม
ถึงต้องอ้างว่าผมจะไปบุกเพื่อเรียกสื่อ
แล้วก็บอกเลยผมเนี่ยอยู่ที่ศาลคดีสันทนะ
ผู้สื่อข่าวทุกคนอย่าไปหลงกลนะครับ
เพราะวันนี้คุณชูวิทย์ต้องไปศาล ค่ะ
วันนี้แหละฮะที่ศาลอาญารัชดานะครับ

ในคดีที่ฟ้องคุณสันทนาประยูณรัฐนะครับ

บอกไม่กลัวใครหน้าไหนทั้งนั้น
ใครจะมาลอบกัดเดี๋ยวจะกัดตอบ
ฝากไปบอกหมารอบกัดต่าง
ผมพร้อมจะกัดตอบ

กูไม่กลัวมึง อ่า

แต่เสียงดังดีเหลือเกิน
ข้างก็คือทนายอนัญชัยชายเดชนะฮะ
เป็นทนายความใน คดี ที่ฟ้อง คุณสันทนะกับคุณชู วิทย์นะครับปากไปบอก หมาลอกกัด ต่าง

หมิ่นประมาทนายสันทนประยุณรัฐอดีตตำรวจสันติบาลนะครับ

แต่ก็แน่นอนก็ต้องถามเรื่องประเด็นของทนายตั้มนั่นแหละนะครับ ค่ะ
โดยเฉพาะล่าสุดที่เปิดเผยเรื่อง

คุณชูวิทย์พูดถึงเรื่องการ
เอาเอกสารมาเปิดเผยตรงนี้เนี่ย
เรื่องสามแสนบาทเก็บค่าแถลงข่าวเนี่ย นะ
ซึ่งก็เป็นที่ข้อเป็นการตั้งข้อสังเกตนะครับว่า
ทนายที่ออกตัวต่อสู้เพื่อประชาชนเหตุใด
ถึงเรียกเก็บเงินที่คุณชูวิทย์บอก
แล้วก็อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องพิจารณาว่า
เข้าข่ายผิดมัญญาติทนายความหรือไม่
ส่วนเรื่องเงินหกล้านที่ทนายตั้ม
เคยแฉก่อนแถลงก่อนอะไรเนี่ยนะ
แล้วโรงพยาบาลเขาขอคืนนะครับ
คุณชูวิทย์บอกให้รอดูพรุ่งนี้
ว่าจะรับคืนแล้วเอาไปทำอะไร
หรือให้ใคร คุณชูวิทย์บอกแค่ว่าช็อกแน่
เงินล้านสองล้านสำหรับผมเนี่ย

ไม่มีความหมายหรอกครับ แต่สำหรับคนบางคนอยากจะมีความหมาย
ก็เรียกค่าแถลงข่าวผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า
ทนายเดี๋ยวนี้มันเรียกค่าแถลงข่าวกันได้
สั้นง่าย และอย่าช็อกแล้วกันว่าผมเอาเงินไปไหน
ล้านสอง ล้านสำหรับผมเนี่ยหรือ ห้าล้าน สิบล้านไม่มีความหมายหรอกครับ นี่ฮะวันนี้คุณชูวิทย์ ดูพูด ถึงเรื่องของ ทนายตั้มน้อยผิดปกต
นะฮะนักข่าวบอก เนื่องจาก ทนายอนันต์ชัย ในฐานะ ทนายความของคุณชู วิทย์เนี่ยบอ กว่า แต่ สำหรับคน บางคนอยากจะ มีความหมายก็เรียกค่าครับค่ะ
ไม่อนุญาตให้คุณชูวิทย์พูดเรื่องนี้อีกแล้ว ไม่ใช่กลัวนะ อืม

แต่เดี๋ยวจะเสียรูปคดีจากนี้ไปจะจัดการเรื่องทางคดีให้กับคุณชูวิทย์เอง
เนื่องจากเห็นว่าคุณชูวิทย์เนี่ยทำเรื่องที่เป็นประโยชน์ต่อบ้านเมือง ค่ะ
ทนายอนัญชัยบอกว่าหลังจากนี้หากทนายตั้มสิทธา จะพูดจะแถลงข่าวหรือจะอะไรก็แล้วแต่

แล้วถ้าทำให้คุณชูวิทย์เสียหาย
จะฟ้องร้องครั้งละหนึ่งร้อยบาท

หนึ่งร้อยล้านบาทขออภัยไม่ใช่ร้อยบาท

เอาแบบต่างกรรมต่างวาระนะ
คือครั้งหนึ่งก็ร้อยล้านสองครั้งก็จะเป็นสองร้อยล้านนะสิ
แล้วฟ้องทั้งแพ่งและอาญาด้วย
ซึ่งเท่าที่ตรวจสอบจากการให้สัมภาษณ์สื่อต่างเนี่ย
มันพบยี่สิบกว่าครั้ง

ที่เข้าข่ายการหมินประมาท

นี่ พร้อมฝากถึงทนายตั้ม
ว่าเราเป็นทนายสถานที่ทำงานของเราก็คือบนศาล
เพราะฉะนั้นขอให้ว่ากันด้วยเรื่องของพยานหลักฐาน

เพราะสารท่านไม่ฟังหลักฐานจากโซเชียล

ทนายนัญชัยยังบอกแนวข้อสอบไปถึงทนายตั้มเลยนะฮะ

เกี่ยวกับประเด็นถุงเงินสารวัตรสัว
บอกว่ากรณีนี้ทนายตั้มไม่ใช่ประจักษ์พยานนะครับ
แต่กลับมาให้ข่าวโดยใช้คำว่าเขาเล่าว่า

ซึ่งเมื่อถึงชั้นศาลศาลจะไม่รับฟัง

ทนายนัญชัยบอกว่าขอตั้งข้อสังเกตว่าเหตุใดจึงมีรูปถุงเงิน
แต่ไม่มีรูปการมอบเงิน
ส่วนประเด็นเรื่องเงินสิบกว่าล้านบาท
ทนายตั้มย้ำนักย้ำหนา
แล้วก็บอกว่าคุณชูวิทย์ทำไมถึงบอกว่ามีเพียงแค่หกล้านบาท
ประเด็นนี้เป็นไปได้หรือไม่
ว่าก่อนจะมีการมอบเงินเนี่ย
อาจถูกหยิบออกไปก็เป็นได้
ประเด็นนี้จะทำให้ทนายตั้มเข้าข่ายหมินประมาทเพราะในทางกฎหมายต่อให้คุณชูวิทย์รับเงินมาจริง
แต่ตัวเลขไม่ตรงตามที่กล่าวหา

ยังไงมันก็เข้าข่ายหมิ่นประมาท สามร้อยห้าสิบโลง ก็ขอมอบให้ เขาบอกสามคุณบอกห้า เขาเขาบอกเขาบอกสามคุณบอกว่าถุงละห้า ใช่ไหมเขายืนว่าหกคุณก็บอกว่าสิบ อย่างเงี้ยเป็นการยืนยันข้อเท็จจริงอะเพราะฉะนั้นสิ่งเนี้ยคุณจะเหนื่อยมาก
เลยนะ ผมจะบอกให้แล้วคุณมาทำเป็นกราฟิกโอ้โหยิ่งหนักเข้าไปใหญ่
นี่คุณแสดงว่าคุณนี่จะเอาให้ตายเลย
จะมีพยานหลักฐานแค่พยานหลักฐานแค่นี้มันก็อ่อนแล้ว
ทนายนัญชัยบอกว่าก็เป็นหน้าที่ของคุณชูวิทย์
นะครับถ้าจะไปยื่นร้องนะฮะแต่ว่าส่วนตัวของ
ทนายนัญชัยเนี่ยมองว่าการกระทำของทนายตั้มเข้าข่ายผิด
มัญญาติทนายความนะฮะเป็นการยุโยงส่งเสริมให้ฟ้องร้องกัน
โดยที่ไม่มีมูลเหตุโทษสูงสุดก็คือลบชื่อออกจากทะเบียนทนายความ
นายนัญชัยยังฝากไปถึงโคศกสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
แล้วก็สำนักงานป้องกันและปราบรามการฟอกเงิน ที่ออกมาบอกหลังจากมีกรณีที่ทนายตั้ม
มาแฉเรื่องคุณชูวิทย์ ไปรับถุงเงินใช่ไหม อ่าแล้วคุณชูวิทย์บอกว่าก็ใช่มีตำรวจอะไรมา ค่ะ
จากสารวัตรสัวอะไรจะมา ให้หยุดการแฉการอะไรต่างๆนานาเนี่ย แล้วมีโฆษกตำรวจหรือว่าของทาง อ่า
สำนักงานป้องกันการปราบรามการฟอกเงินออกบอกโอ้นี่เดี๋ยวต้องตรวจสอบนะเข้าข่ายการฟอกเงินหรือเปล่า
ทนายนัญชัยบอกว่าที่ออกมาบอกว่าคุณชูวิทย์สุ่มเสี่ยงผิดพรบฟอกเงินเนี่ย
หากมีการดำเนินคดีจริงจะฟ้องกลับเลยนะ ฟ้องกลับเลยเพราะว่าตามหลักแล้วเนี่ย
ควรจะไปดำเนินการกับคนที่เอาเงินมาให้คุณชูวิทย์ เพราะว่าคุณชูวิทย์ไม่มีทางทราบที่มาของเงิน
เท่ากับว่าขาดเจตนา แล้วคุณชูวิทย์เองก็มีการปฏิเสธไปแล้วด้วย ว่าไม่รับ ค่ะ
เรื่องที่ว่าจะให้หยุดฉงหยุดแฉแล้วแฉต่อ แล้วก็เอาเงินไปบริจาค อืม ค่ะ
ด้านทนายตั้มทนายสิทธานะครับวันนี้ออกมาพูดนะฮะบอกว่าตำรวจสองนาย
ทนายตั้มบอกคือพลตำรวจโทกไก่ กับพลตำรวจตรีออ่าง
ซึ่งมีความรู้จักมักคุ้นกับคุณชูวิทย์และสารวัตรสัว
ทนายตั้มยืนยันว่ามีหลักฐานเป็นภาพนิ่งแต่ไม่ขอเปิดเผยต่อสื่อ
เดี๋ยวจะเอาภาพนี้ไปมอบให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในวันพรุ่งนี้
เช่นเดียวกับเรื่องที่ทนายตั้มอ้างว่าลูกชายคุณชูวิท
ว่ากล่องดวงใจคุณชูวิทย์ได้เงินดิจิทัลห้าสิบล้านบาท
ทนายตั้มบอกว่าเป็นหน้าที่ของตำรวจสอบสวนกลางที่ต้องตรวจสอบต่อไป
พร้อมกับย้ำว่าตัวเขาเอง หากมีส่วนเกี่ยวข้องกับแก๊งพนันออนไลน์ต่าง
อย่างที่ถูกกล่าวหาก็ขอให้ตัวเองมีอันเป็นไป
ขอให้สิ่งที่ทำอยู่งานที่ทำอยู่กิจการธุรกิจต่างล้มละลาย
ทนายตั้มบอกด้วยว่าหากคุณชูวิทย์จะฟ้องร้องเรียกเงินหนึ่งร้อยล้านบาท
จะฟ้องกรรมเดียวหรือว่าจะกี่กรรมก็แล้วแต่เนี่ย คงไม่มีให้
ถ้าเกิดแพ้คดีก็คงต้องถูกฟ้องล้มละลายก็เท่านั้น
แล้วก็ยังคิดอยู่ว่าจะฟ้องกลับคุณชูวิทย์หรือไม่
เพราะความจริงแล้วทนายตั้มบอกผมเองก็ไม่อยากต่อความยาวสาวความยืด
คนหนึ่งอยู่ร่วมด้วยนะครับ คนแรกนะครับก็คือพลตำรวจตรีเกียรติพงษ์ขาวสำอางนะครับ คนนี้เนี่ยเป็นอดีตผู้การนครศรีธรรมราชก็คนที่สองเนี่ยเป็นรองเลขาปปงนะครับ
รองเลขาปงคนนี้เนี่ยชื่อ เอกลักษณ์ ลิ้มสังกา
แต่ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่สังคมควรจะต้องรับรู้นะครับ
ซึ่งถ้าเกิดว่าจะฟ้องผมเนี่ยผมก็ต้องไปสู้คดีเอา ถ้าผมพิสูจน์ได้ นะครับ ผมก็ไม่ผิด แต่ถ้าผมพิสูจน์ไม่ได้ ผมก็อาจต้องเสียเงินถึงร้อยล้าน แต่ผมไม่มีเงินถึงร้อยล้านแล้วครับพี่ชูวิทย์นะครับ พี่ชูวิทย์ก็ต้องฟ้องผมล้มละลายนะครับ
แต่ภาพตั้งแต่ ปีสี่เจ็ด สี่แปด อะวัน นี้
นายตั้มเรียกว่าชี้แจงละเอียดยิบก็แล้วกัน เพราะว่ามันมีประเด็นเรื่อง แถลงอืม
ไถไปใช่ไหมคะ วันนี้ออกมาแจกแจงเลย อันดับแรกยอมรับก่อนว่ารับจริง ไอ้ใบใบเสร็จ ใช่ครับ หือ
มามีชื่อมีลายเซ็นขนาดนั้นเนาะ ค่าแถลงข่าวค่าแถลงออกสื่อสามแสนบาท รับ
จริงแต่ไม่ได้รับทุกเคสและที่รับเนี่ยเงินส่วนนี้เป็นเงินที่เอาไว้เป็นค่าป้องกันการถูกฟ้องค่ะ
เหมือนกับว่าเป็นค่าความเสี่ยงของเขาที่ให้เขาออกมาแถลง
ถ้าเขาโดนฟ้องเขาก็จะได้เหมือนมีเงินก้อนนี้
เอาไว้ไปใช้ในการเหมือนกับใช้ในชั้นศาลถ้าเขาถูกฟ้อง

ใช่เขาบอกเคสที่รับเงินก็คือเอามาเป็นค่าป้องกันการถูกฟ้องนี่แหละ

คือวันนี้เนี่ยนะคะทนายตั้มนะคะนายสิทธาเบี้ยบังเกิด
ก็ออกมาแถลงข่าวยอมรับแหละว่าเอกสารที่ถูกพูดถึงเนี่ยเป็นเอกสารของจริง
รับเงินจริงแต่เก็บแค่บางเคส
คือจะเรียกเก็บเฉพาะคดีที่มีความเสี่ยงในการแถลงแล้วจะถูกคู่กรณีฟ้องกลับ
ซึ่งไม่ได้มีทุกเคสหรอกมีไม่กี่เคสเอง
และลูกความก็ยินดีจ่าย
ในปีที่ผ่านมาแจกแจงเลยนะคะมีสองเคส
หนึ่งคือเคสของอดีตรองนายก
สองคือเคสของพี่ช่อ
ซึ่งทั้งสองเคสเก็บเงินในการแถลงข่าวสามแสนบาทจริง
เพราะหลังจากแถลงข่าวสองเคสนี้ถูกฟ้องกลับทั้งสองข่าวเลย
แล้วก็ถูกดำเนินคดีมัญญาติทนายความด้วย
ส่วนเรื่องที่มีบางเพจเอาเรื่องส่วนตัวที่
ทนายต่ำใช้ชีวิตหรูที่มีการแจกแจง
เสื้อผ้ารองเท้าเครื่องประดับอะค่ะ

เขาก็บอกว่าก็เป็นเรื่องส่วนตัวเนาะ

ก็อยากให้ครอบครัวมีความสุขกินดีอยู่ดี
ทุกคนก็น่าจะมีความคิดแบบนี้เหมือนกันนั่นแหละ
ช่วงหนึ่งนะคะทนายตั้มก็ได้มีการโชว์ภาพสมัยที่เป็นทนายใหม่
คอยช่วยเหลือคนตกย่าให้สื่อดูแล้วก็อธิบายที่มา
บอกว่าช่วงนี้น้ำตาปริ่มด้วยนะพี่อุ๋ย

เขาบอกว่าน้ำตาคลอไม่เคยเห็นโมเมนต์นี้ของทนายตั้มเหมือนกัน
เขาบอกว่าเพราะประโยคนึงของลูกสาวถามพ่อบอกว่า
พ่อได้อะไรจากการช่วยเหลือคนโดยไม่คิดเงิน
ก็เลยทำให้ทนายตั้มได้คิดใหม่
และบอกว่าหลังจากนั้น ก็ไม่สวมเสื้อทนายประชาชนอีกเลย คือป๊าป๊าเนี่ย ทำให้คนอื่นอะ โดยไม่ได้
อะไรแล้วแล้วพวกหนูอะ คือเอาง่ายๆเด็กๆลำบากอะครับนะเอาสั้นๆแล้วกันผมไม่อยากใช้คำพูดของลูกผมเลยนะครับ ลูกลำบากครอบครัวลำบากนะ หลังจากนั้นเนี่ย ผมก็คิดว่าเออช่วยสังคมอะขอแค่ส่วนหนึ่งพอ
เรื่องนี้ ผมถูกฟ้องแน่นอน
เป็นจำนวนเงินเท่านี้เท่านี้แล้วแต่ว่าผมหนักแค่ไหนกับเรื่องนั้น
มีจังหวะแบบ หยุดไปนิดนึง
ก็คือประเด็นหลักที่ สื่อมารอ ฟังก็คือเรื่อง ใบเสร็จ โดยไม่ ได้อะไรแล้วแล้วพวกหนูอะ

ค่าแถลงข่าวเนี่ยที่ว่าลูกความจะมาว่าจ้างอะไรต่าง

ถ้าเกิดจะมาปรึกษา ทีมของเขาหรือว่าตัวเขาเอง
ในการที่จะปรึกษาค่าคดี
นี่ค่ะเขาบอกแจกแจงแบบนี้เลย
สำหรับค่าใช้บริการสำนักงานทนายตั้มนะคะ
ถ้าเป็นการปรึกษาทางโทรศัพท์คือโทรคุยกัน
กับทีมงานนะไม่ใช่กับตัวทนายตั้มเองนะคะ

คือถ้าสี่สิบนาทีก็สองพันใช่ไหม
นาทีละ ละ หนึ่งพัน บาท
ถ้าเป็นการโทรปรึกษาทางโทรศัพท์กับทนายตั้ม
ครึ่งชั่วโมงคิด หนึ่งพันห้าร้อย บาท ครับ

คือมาเจอตัวทนายตั้มเจอกันแบบต่อหน้าเลยเนี่ย
ครึ่งชั่วโมงคิด สามพัน บาท อืม
ส่วนการแถลงข่าวจะเก็บเงินเฉพาะเคสใหญ่
ถ้ามีการฟ้องคดีคิดสามแสน
ส่วนการว่าความติดตามคดีดำเนินคดี

นายตั้มก็ พยายามที่จะอธิบายกับ สื่อมวลชนที่มา ฟังการแถ ลงข่าว จากนั้นเนี่ยผมก็คิดว่าเออช่วยสังคมอะ ขอแค่ส่วนหนึ่งพอค่ะ
ว่าเขาก็ไม่ใช่ว่า ไปเรียกเก็บเงินจากเคส
แล้วก็ บอกสื่อมวลชนมารอฟังแถลงข่าว
แล้วก็จะมา ทำให้สื่อมวลชน เหมือนกับมาหลอกใช้สื่อมวลชนหรือเปล่า
เขาก็พยายามจะอธิบายว่าเขาไม่ได้ทำอย่างนั้นนะ

เคสที่มันแบบมีการพาดพิงมีประเด็นใหญ่เยอะ
ประเด็นที่มันดูสุ่มเสี่ยงเขาก็เลยต้องเก็บตรงนี้เอาไว้ก่อน
แต่เขาบอกว่า ประเด็นที่คุณชูวิทย์หาว่าเอาสื่ออย่าไปหลงกลนะ

หลังจากนี้เพื่อเป็นการแก้คำคอรหาว่าเขาเนี่ยใช้ผู้สื่อข่าวเป็นเครื่องมงเครื่องมือ
เดี๋ยวจะระบุวงเล็บไว้ด้านหลังหมายกำหนดการแถลงทุกครั้งเลยดีไหม
เคสไหนรับเงินเคสไหนไม่รับเงิน
ให้สื่อพิจารณาในการมาทำข่าวเลย

เคสนี้รับเงินถ้าสื่ออยากมาสื่อมา
ถ้าสื่อไม่อยากมาไม่มาก็ได้
แล้วมีช่วงหนึ่งจริงเรื่องนี้

คือมีช่วงหนึ่งเนี่ยทนายตั้มก็มีการพูดถึงรายการโหนกระแสของพี่หนุ่มว่าเนี่ย
เหมือนเปรียบเทียบว่า เขาได้ยินมานะ
ว่ามีทนายผู้หญิงเนี่ยมีการเรียกค่ามาออกรายการสามแสนบาทด้วย

แต่คือคนก็ไปย้อนดูว่าเอ๊ะมีทนายผู้หญิงคนไหนที่ไปออกโหนกระแสบ้าง

ทนายนิด้าก็เลยออกมาโพสต์ปฏิเสธนะคะว่า
ดิฉันไม่มีนะคะกับการเรียกเก็บเงินสามแสนบาทอะไรตามที่ถูกกล่าวหา

สาเหตุที่โพสต์ข้อความนี้ลงเฟซบุ๊ กก็ เพื่ออยาก แสดงความ บริสุทธิ์ใจ ว่า โดยการจะ ขอ ซื้อเวลา รายการ

ทนายตั้มกล่าวหาว่าเป็นทนายหญิงเรียกเงินสามแสน
เธอบอกไม่รู้แหละว่าทนายตั้มพูดถึงใคร
แต่แค่อยากออกมาบอกก่อนว่าไม่ใช่เธอ
เพราะเอาจริงทนายผู้หญิงที่ไปออกรายการพี่หนุ่มมันมีไม่กี่คนไง
ไล่ มาเนี่ย มันก็เจออยู่ไม่กี่ คนเท่านั้นแหละผม ผมผมไม่ ผมไม่ สนับสนุนเรื่องเรื่องน

ส่วนตัวเธอ ไม่รู้หรอกว่า ทนายตั้มมี เจตนาอะไร ผู้เสียหายมานั่ง ในรายการ
แต่มองว่าทนายตั้มเองเนี่ยไม่ควรดึงคนอื่นเข้ามาร่วมวงด้วย
เราก็เลยถามทนายนิด้าว่าเออเอาจริงทนายนิด้าอยากรู้ว่า
ไอ้การที่สมมุติทนายมีการเรียกเงินจากลูกความแบบนี้
ในการแถลงข่าวกี่บาทกี่บาทก็ว่ากันไป
อันนี้มันทำได้ไหมมันเป็นเรื่องปกติหรือเปล่า
คือทนายนิด้าบอกว่าการเรียกรับเงินลักษณะนี้
ถ้าว่ากันตามกฎหมายเนี่ยไม่ผิดนะคะ
แล้วก็ไม่ได้ผิดมัญญาติทนายความด้วย
ทนายนิด้าก็บอกว่าตัวเธอเองก็ไม่ได้ขัดแย้งอะไรกับทนายตั้มนะ
ถ้าเจอก็ยกมือไห้ทักทายปกตินั่นแหละก็คนอยู่วงการเดียวกัน
ว่าไม่ได้เคยได้รับเงินจำนวนนี้และไม่ได้เคยเรียกเงินเพื่อแลกกับการไปนั่งออกรายการกับเขาเลยไม่เคยในทุกเคสเลยด้วย เคสเดียวก็ไม่เคย
เงินค่าตอบแทนที่ได้รับจากการไปออกรายการ
อย่าว่าแต่หนกระแสเลยในรายการอื่นๆที่เราไปอะ
ก็จะเป็นจากรายการประมาณ สองถึงสามพัน บาท
นั้นมันมีวิธีอีกเยอะมากที่จะ
โดยที่ไม่ต้องดึงคนอื่นเข้ามาร่วมวงด้วย
คือล่าสุดเนี่ยทนายนิด้าก็โพสต์เพิ่มเติมนะ
คือต้องต้องอย่างเล่าอย่างนี้นะฮะถ้าจะย้อนไปเนี่ย
คือวันนี้พอทนายตั้มแถลงซึ่งแน่นอนมีไลฟ์ ค่ะ
ใช่ไหมแล้วทนายตั้มก็บอกว่าเออเนี่ย
ก็ที่ทนายผู้หญิงคนนึงไปออกรายการ

ใช่ค่ะ เออสามแสน เขายังเรียกเงินเลย
ทนายนิด้านี่โพสต์ก่อนเลยนะ แล้วก็มีการโฟนอินในข่าว

เธอ เออ ล่าสุด ตอน ออกมาอีกรอบนึง
นี่ หลังบ้านวงเล็บพยานบอกเล่า อ่า
แจ้งนิด้ามาว่าพี่พี่ในที่นี้คือทนายตั้มนะ
ว่าพี่เขาหมายถึงหนูนี่แหละที่เป็นทนายผู้หญิงเรียกเก็บค่าออกโหนกระแสครั้งละสามแสนบาท
งือไตร้ายคือทำนองว่าใจร้าย อืม
เน้นเปิดไม่เน้นปิดเน้นทิ้งบอมเน้นฟังเขาเล่ามาเน้นผมได้ยินมาว่าวงเล็บหลายเคสแล้วนะ
แถลงข่าวแต่ละครั้งไม่เคยมีไม่กระทบคนอื่นเพื่อสร้างความชอบทำให้ตัวเอง
นิด้าเคยศรัทธาพี่นะคะนิด้าไม่เคยเป็นศัตรูกับพี่ด้วย
จากเราแค่เคยเป็นทนายฝ่ายตรงข้ามกันให้กับลูกความ
ซึ่งก็ไม่น่าจะเป็นเรื่องที่ทำให้พี่มาโกรธเกลียดหนูได้
ก็จำได้ว่าเราไม่เคยมีปัญหาอะไรกันด้วย

คือเอาจริงนะทนายนิด้าก็พยายามโพสต์ให้ซอฟต์นะ

วันนี้ประจักษ์แจ้งแล้วว่าพี่ไม่มีความเป็นลูกผู้ชายเลย
พี่ฟังเขาว่าแล้วมาพูดให้ใครสักคนบนโลกนี้ได้รับความเสียหายได้ยังไงก่อน

ถามจริงจริงว่าการเรียกรับเงินแบบเนี้ยอืม

หรือว่าในรายการข่าวใส่ไข่ ใช่ไหม ว่าเฮ้ยในส่วนของรายการเนี่ยขอยืนยันว่าไม่เกี่ยวข้อง อ่า แต่ไม่รู้ใครจะไป อ้างอะไร ยังไงกันเนี่ย อันนี้ไม่รู้จริง ๆอย่าง ผมเองผม ก็มีรายการเปิด ปาก ทางไทยรัฐทีวี ใช่ค่ะ อืม มี คนที่ ติดต่อ มาออกรายการจริงๆขอออกโดยการจะขอซื้อ เวลา รายการ ที่จะออกค่ะอืม อะ ยังไง พี่อุ๋ยเออ
ก็จะมี ก็พูดตรงก็จะต้องมี ทนายความ มี มีผู้ที่ ตกเป็น เหยื่อ มีชาว บ้าน มีคนเดือดร้อนต่างๆนานา ซึ่งเราก็ยืนยันว่าเราก็ไม่เคย ไปเรียกอะไร กับใครนะมาออกรายการ เนี่ย มี ให้ค่ารถหรือส่ง รถไปรับด้วย ซ้ำ จะจ่ายเงินให้ก็ขอ มาออก แต่ผม ดูบริบท ของบุคคลหลายๆคนที่เคยจะมา ออก และผมรู้สึกว่ามันเป็นการมาฟอก ตัว ผมก็ไม่เอา ผมผมผมไม่ผมไม่สนับสนุน เรื่องเรื่อง นี้อยู่แล้ว กรณี นี้ คือ ผู้เสียหาย มานั่อาค่ะ อาคือเวลาเป็น
พื้นที่เพื่อให้เขาได้มาเหมือนกับชี้แจงถูกไหม ก็เหมือนกับในมุมรายการโหนกระแสของพี่หนุ่มกรรชัย แต่ อันนี้คือไปเรียกเก็บตามที่

บอกได้ก็คือถ้าจะไปอ้างว่า ถ้ามา

ไปเสียค่าอะไรเขาจะต้อง

ยอมเล่าให้ฟังอีกครั้งหนึ่งว่า
รับนะว่ามีคนที่ติดต่อ
มาออกรายการจริง
ขอออกโดยการจะ
ขอซื้อเวลารายการที่จะออก

เพื่อขอมาออก แต่ผมดูบริบทของบุคคลหลายๆคนที่เคยจะมาออก ค่ะ
แล้วผมรู้สึกว่ามันเป็นการมาฟอกตัว อืม อืม
ผมก็ไม่เอาค่ะผมผมไม่ผมไม่สนับสนุนเรื่องเรื่องนี้อยู่แล้ว
กรณีนี้คือผู้เสียหายมานั่งในรายการพร้อมกับทนายไปแล้ว
แล้วทนายถึงส่งบินไปเรียกเก็บเงินเขาว่านี่คือค่าเสีย เวลา อันนี้ คือไปเรียกเก็บตาม ที่หลัง อ๋อคือ after
คือตอนหลังจบแล้ว หลังจากออก รายการ แล้ว หลังจากจบไปแล้ว แยกย้ายไปแล้วไม่ได้เกี่ยวอะไรกับทางผมไปแล้ว อ่า ทนายความเขาก็มอง ทนายความเขาก็มองว่า คงจะเป็นสิทธิ์ของเขาหรือเปล่า คือไอ้ก่อน ออกรายการไม่ เกี่ยว
เขาพูดเองผมไม่อยากพูดมันไม่เกี่ยวกับผม
เออผมยืนยันว่าไม่มีผมไม่เคยรับเงินใคร
โหนกระแสก็ไม่เคยรับเงินใครเพราะมันเป็นเรื่อง

สันดารผมไม่มีอะ
คือที่พี่หนุ่มยืนยันคือโหนกระแสไม่เคยเรียกรับเงิน
และที่บอกว่าไอ้ที่ว่ามีจริงก็คือหลังจากมาออกรายการแล้วอะ
แล้ว ทนายเขา ไปเรียก เก็บเงิน กับลูก ความของ เขาเอง หลังจบรายการออกโดยการจะ ขอซื้อ เวลา รายการที่จะออก
อันนั้นพี่หนุ่มบอกว่ามีจริงแต่มันไม่ได้เกี่ยวกับตัวพี่หนุ่มหรือว่ากับรายการ
คือก็ไปเรียก เก็บเงินอะไรกันได้ก็ ก็ไม่ได้ ก็ไม่ได้ผิดหรอกหลายๆคนที่เคย จะมาออก แล้ว ผมรู้สึกว่า

จะจ่ายเขาตกลงกันยังไง
เพียงแต่ว่าอย่าไปอ้างรายการใครใช่ไหมไอ้ตรงนั้นน่ะผมไม่สนับสนุนเรื่องเรื่องนี้อยู่

ก็ยืนยันว่าโหนกระแสเขาไม่เคย
ผมก็ผมก็ขอยืนยันตรงนี้ด้วยว่าเปิดปากรายการเปิดปากกับภาคภูมิทางไทยรัฐทีวี
ก็ไม่เคยคือเราเห็นคนเดือดร้อนมาเราก็โอ้โห

แต่เบื้องหลังเขาจะไปคุยอะไรกันยังไงเนี่ยอันนี้เราไม่รู้นะฮะ

เรื่องเรื่องสามแสนเรื่องอะไรต่าง แถลงไปไถไปอะไรนั่นใช่ไหมคะ

เพราะว่าบางเคสเราสู้คนมีอิทธิพล
แล้วก็เคสเหล่านี้เนี่ย เขาฟ้องกับผมแน่
แล้วไอ้ค่าใช้จ่ายที่เวลาผมโดนฟ้องแล้วเนี่ย
ผมจะทำยังไงแล้วผมจะไปเบิกกับลูกความอีกรอบเหรอ
ไม่ใช่ ผมก็คิดไปเลยว่าเรื่องนี้ ผมถูกฟ้องแน่นอน
ผมขอคิดเนี่ยแหละค่าแถลงข่าวแล้วก็ติดตามเรื่องทั้งหมดเนี่ย
เป็นจำนวนเงินเท่านี้เท่านี้แล้วแต่ว่าผมหนักแค่ไหนกับเรื่องนั้น
ส่วนเรื่องประเด็นเงินหกล้าน
บอกว่าจะเอาไปมอบให้ใครบางคนหรือหน่วยงานบางหน่วยพรุ่งนี้
อันนี้จากคุณชูวิทย์แล้วนะ ก็บอกว่าขอเลื่อนไปก่อน
เพราะว่าตอนนี้ที่เลื่อนไม่ใช่คุณชูวิทเลื่อนเองนะ
คือทางโรงพยาบาลที่เขาจะทำการคืนเงินอยู่ระหว่างการทำเรื่องเบิกเงินคืนค่ะ
แต่เห็นคุณชุวิตให้สัมภาษณ์บอกอะไรนะช็อกแน่เหรอถ้าถ้ารู้ว่าจะเอาไปที่ไหนต่อ
บอกว่าช็อกแน่ตอนแรกเห็นบอกจะเอาให้ผบตรไง อ่า
เดี๋ยวรอดูนะฮะทีนี้ในประเด็นเรื่องถุงเงินอะ

คือคุณชูวิทย์ก็ยอมรับว่ามีตำรวจเอามาให้ อ่า
โดยตำรวจเนี่ยรู้จักกับสารวัตรสัว ใช่ไหม ค่ะ
วันนี้นะฮะที่ศูนย์รับแจ้งความตำรวจสอบสวนกลาง
นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม
วันนี้ไปที่สอบสวนกลางนะฮะ ไปร้องทุกข์กล่าวโทษ
ให้ดำเนินคดีอาญากับพลตำรวจโทออ่างและพลตำรวจโทกอไก่กับพวก
รวมสี่คนในข้อหาฟอกเงินกรณีนำเงินจากสารวัตรสัว
แล้วก็เนี่ยฮะหลบหนีคดีไปตอนนี้เนี่ยนะ
แล้วเอาเงินไปมอบให้กับคุณชูวิทย์โดยขอให้อายัดเงินหกล้านบาทมาตรวจสอบก่อน
คุณอัจฉริยะบอกขอให้เอาผิดกับคุณชูวิทย์ด้วยในความผิดเกี่ยวกับการฟอกเงิน
วันนี้คุณอัจฉริยะเอารูป ของคนสองคน ที่อ้างว่าเป็นคนที่รับหน้าที่ไปคุยกับคุณชูวิทย์ ค่ะ
แล้วก็ถามไปถึงในพลทั้งสอง ว่ารู้จักคนในรูปไหม โดยเฉพาะพลตรีออ่างที่คอยช่วยเหลือเคลียร์คดีพนันออนไลน์ มีโชว์รูปใหญ่อยู่นะ
ซึ่งก็เป็นข้อมูลที่ตรงกับที่ทนายตั้มออกมาเปิดเผยชื่อ แล้วก็ท้าให้ฟ้องกลับเลย ถ้าเกิดไม่ใช่ความจริง
ที่มีหน้าที่ดูแลเคลียร์เว็บพนันนะครับ และคุณเอกรัฐลิ้มสังกาดเนี่ยรู้จักคนชื่อการคนนี้ไหมนะผมเปิดภาพไปดูเลยนะครับ อันนี้ไม่ต้องปิดกันนะครับ แล้วก็ยินดีให้คุณเอกให้เอกรัฐลิ้มสังกาดเนี่ยฟ้องได้นะครับนะ ถ้าไม่เป็นความจริงนะครับนะนะครับ
การปปงวันนี้ออกมาชี้แจงกรณีที่นายอัจฉริยะออกมาแฉ
โดยขอยืนยันว่าไม่เป็นความจริง
และกำลังรวบรวมข้อมูลจะไปแจ้งความกลับนายอัจฉริยะ
เดี๋ยวจะไปแจ้งที่สอนอพหนโยธิน
แต่ยังไม่ระบุวันกับเวลา
ประเด็นรูปชายสองคนในเฟซบุ๊กของทนายตั้ม

เคยแนะนำผู้ชายสองคนนี้ ให้รู้จักกันจริง
คนซ้ายเป็นเจ้าของบ่อนจริง
ตอนนั้นเขาอยากรู้จักคุณชูวิทย์บอกจะชวนไปทำบุญ

ก็เลยพาไปรู้จักกับพลตำรวจโทปอปลา

แล้วให้พลตำรวจโทปอปลาเนี่ยเป็นคนพาไปทำความรู้จักแทน
ส่วนที่นายอัจฉริยะเอารูปคนที่ชื่อการ
พลตรีเอกรักษ์ยืนยันว่าไม่ใช่ความจริงนะฮะ
เพราะชายในรูปแค่มาขอถ่ายรูปด้วยเท่านั้น
วันนี้ก็ เริ่มออกมาแถลงชี้แจงหรือออกมาให้ข้อมูลกันแล้วนะฮะ

ที่มีการพาดพิงแล้วก็กล่าวถึงกันนะครับ

ตอนนี้ไม่รู้ต้องมอนิเตอร์ใครเพิ่มอีกในเฟซบุ๊กนะ